เปิดปากกับภาคภูมิ ให้อภัยได้ครับแต่ว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่าเอก
สารที่เขาทำขึ้นมามันเป็นแบบนี้ก็ให้เขายอมรับความจริงไปปัญหาแล้วค่อยแก้กันทีหลังอยากให้อยากให้เขามาสารภาพความจริงว่าเนี่ยเขาสร้างเอกสารมาทำแบบนี้นี่เพื่ออะไร
แก้วที่มันล้าวแล้วมันก็คงจะประสานยากอยู่ครับ

ก็คิดถึงคุณงามความดีที่เราเคยทำด้วยกันมานะครับ
เอกสารเขาก็ยืนยันว่ามันมีการปลอมลายมือชื่อเขาทุกอย่างนะ
คนที่มาซื้อเนี่ยคุณก็ต้องควรมีมโนสำนึก
ไม่ใช่จะยืนยันว่าก็กูซื้อแล้วกูก็จะอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนเจ้าของบ้านเจ้าของกรรมสิทธิ์ไปนอนข้างถนนแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
พี่คุยกับท่านผู้กำกับแล้วท่านผู้กำกับก็เห็นตรงกัน
เดี๋ยวท่านภูมิกับเนี่ยอยากให้คุณลุงกลับไปแล้วก็ไปพูดคุยเจรจา
สิ่งแรกเลยเนี่ยเจ้าของบ้านเขาต้องมีสิทธิ์กลับไปอยู่ในบ้านเขา
ถ้าเอาคืนได้ผมขอแค่ขอเงินคืนที่ผมจ่ายไป
ผมก็จะย้ายออกให้เขาก็ว่าถ้าอยากได้ไปฟ้องเอาไปตามเอาเอง
วันนี้ผมก็จดได้ผมก็เลยไม่เข้าใจว่ามันยังไงต่อนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้พบกันนะฮะคุยกันเรื่องเนี้ยเป็นข่าวมาตั้งแต่เมื่อ
ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าผู้ที่เขาเป็นผู้เสียหาย
ไปร้องขอความช่วยเหลือที่เพจสายใหม่ต้องรอด
ของคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ ก็เหมือนกับที่เจ้าของใหม่เมื่อสักครู่นี้เขาบอก
เขาบอกเขาคือเจ้าของใหม่มันจะเอายังไงกันต่อนะฮะ
คือเรื่องราวมันเริ่มต้นจากนี่ฮะ คนที่นั่งข้างกับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
คือคุณสัญญานะฮะ หรือว่าลุงสัญญาตามข่าวที่เรียกกัน
อายุเพิ่งสี่สิบหกนะความจริงรุ่นราวคราวเดียวกับผมผมเรียกพี่สัญญากันแล้วกัน
อยู่ที่อุบลรัชธานีนะครับแกก็มีอาชีพเรื่องของลานมันกิจการลานมันนะครับ
แล้วก็มีรถทัวร์นะขับรถทงรถทัวร์ไปส่งลูกทัวร์ไปท่องไปเที่ยว
ไม่ค่อยอยู่บ้านสามวันห้าวันเจ็ดวันที่บ้านมีภรรยาอยู่
สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมากลับมาที่บ้าน
ที่เป็นกิจการรานมันนะฮะเนื้อที่ประมาณสี่ไร่เนี่ย

เมียจัดการเรื่องเอกสงค์เอกสาร
ขายที่ดินขายสิ่งปลูกสร้างขายลานมันไปเรียบร้อย
ทีนี้จะทำยังไงเข้าบ้านตัวเองไม่ได้
ผมก็ซื้อมาผมก็ว่าผมซื้ออย่างถูกต้องนะ จ่ายเงินงวดแรกไปแล้วด้วย
แสนอีกห้าแสนยังไม่ได้จ่ายนัดจ่ายสิบห้าเมษารวมแล้วเนี่ยล้านสอง
ตัวภรรยาของพี่สัญญา ตอนนี้ยังหาไม่เจออยู่ที่ไหนก็ไม่
รู้เราพยายามต่อโทรศัพท์พยายามอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะ
สอบถามกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองต่อสายดูอีกทีหนึ่งนะครับ
เพื่อจะได้คุยกันเอาเป็นว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะไปยัง
ไงต่อวันนี้ผมเชิญมาที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับเพราะว่า
พี่สัญญาเองก็อยากมาร้องขอความเป็นธรรมอยากมาพูดถึงเรื่อง
นี้เหมือนกันแขกรับเชิญในรายการนะครับแน่นอนนะฮะผู้ที่
บอกว่าเป็นผู้เสียหายนะครับคุณสัญญาลาวิราช มากับเพื่อนนะ
ที่บอกจะมาเป็นพยานยืนยันให้ด้วย ก็คือพี่เติมมั่นศักดิ์
ฮะแล้วก็ คุณ เอกภพเหลืองประเสริฐนะครับรวมทั้งทนายความที่ สวัสดี ครับ
จะมาชี้แนะทางคดีด้วยนะฮะทนายนุกนะครับทนายนัชชามน นัท
พิชานะครับสวัสดีฮะสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ คุณเอกภพ สวัสดีครับ
นะครับทนายนุกนะฮะ จากทางสายใหม่ต้องรอดนี่พี่เติมนะนั่งตรงกลาง สวัสดีจ้ะ
เพื่อนสนิทกับพี่สัญญาใช่ไหม นี่พี่สัญญา โอ้โหคือหลายคนบอก ใช่ครับ ครับ
วันนั้นเห็นไปหาคุณเอกพบเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว บอก ครับ
นี่เจอเรื่องขนาดนี้ทำไมดูยังยิ้มได้อะพี่สัญญา คือบุคลิก
เป็นคนแบบนี้ครับผมเศร้าอยู่ครับแต่ว่ามันอยู่ข้างในครับ
ผมนี่เศร้าอยู่ใช่ไหม นี่นี่ขนาดเศร้านะเนี่ย เป็นบาง ครับผม ครับ
คนบอกเจอเรื่องนี้ไปเนี่ยโอ้โหอยากจะผูกคอตาย อ้าว เล่าให้ฟัง
หน่อยฮะเรื่องราวหลังจากที่ผ่านมา สามสี่ วันแล้ว นะเอาเป็นว่า ครับ
ณขณะนี้ เข้าที่ตัวเองเข้าบ้านตัวเองได้หรือยังฮะ ยัง
ครับผม เขาก็ยังมี เขาก็ยังอยู่ที่บ้านที่ที่ร้านมันตรง
ซื้อต่อ ภรรยาล่ะครับ ใช่ครับใช่ครับยังติดต่อไม่ได้เลยครับผม
คุณอะไรนะคุณ เจ๊อ้อใช่ไหม อ่าเจ๊อ้อ คุณอินทิราครับผม เจ๊อ้อครับ
ถ้าฟังอยู่นะฮะถ้าอยากพูดคุยอะไรกันยังไงก็รับสายโทร
แล้วลองพูดคุยกันนะฮะตั้งแต่เกิดเหตุก็ยังติดต่อไม่
ได้เลย ตั้งแต่เกิดเหตุช่วงนั้นช่วงแรกก็ติดต่อได้อยู่ครับแต่
หลังๆเนี่ยโทรไปเขาไม่รับโทรศัพท์ครับ ครับ อ่า ช่วงนี้ก็ยังติด
ต่อไม่ได้แล้วครับผมยังยังเป็นภรรยาไหมหรือเป็นอดีตภรรยาเป็น
อดีตไปแล้วครับผม ตกลงเลิกกันหรือยังฮะเนี่ย ก่อนก่อนจะเกิดเหตุนี้
เลิกกันแล้วยังก่อนที่เขาจะขายเนี่ย อ๋อยังครับผมช่วงช่วงช่วงนั้นน่ะ
ผมก็ยังค้าขายกันปกติอยู่ครับแต่ว่าแต่ว่าช่วงที่ผมออกไป
ขับรถทัวร์นี่แล้วผมกลับเข้ามาบ้านนะครับไม่ไม่เห็นเขาอยู่
บ้านแล้วครับเห็นบุคคลอื่นอยู่ในบ้านตัวเองครับผม อะเดี๋ยวผมขอ
อนุญาตไล่เรื่องแล้วก็สรุปเรื่องให้ฟังนะครับจะได้คุยกัน
จะได้ชัดเจนว่าวันนี้มันเป็นอะไรยังไงนะครับ ครับ เดี๋ยวถ้า
เกิดผิดถูกยังไงพี่สัญญาช่วยช่วยช่วยชี้แจงมานะครับผมนะคือ
เริ่มอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับคือ พี่สัญญาเนี่ย ก่อนหน้านี้
ตั้งแต่แกเป็นเด็กเล็กเติบโตมาเนี่ยไม่เคยมีแฟนเลยใช่
ครับ จนเมื่อสี่ปีที่แล้วใช่ไหม ปัจจุบันสี่สิบหกก็คือเมื่ออายุสี่สิบ ครับผม
ครับผม ใช่ครับ คือเล็กเล็กก็บวชบวชเรียนมา จนเรียนหนังสือด้วย
ใช่ครับใช่ครับ เพราะฉะนั้นจะดูธรรมะธรรมโมหน่อยยังยิ้มได้ดูปลงปลงได้
แต่ความเศร้าอยู่ในใจนะฮะอยู่ที่อุบลมาตลอด ครับ
ปีที่แล้ว ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งก็คือเจ๊อ้อ ครับ
เจ๊อ้อเคยมีกิจการลานมัน แต่เจ๊อ้อเนี่ยพี่สัญญา ใช่ครับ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
ใช่ครับ อันนี้ข้อมูลจากพี่สัญญานะครับผมอ่าก็มาปรึกษาหาลือกัน
ครับปรับทุกข์กันอะไรกันสุดท้ายก็เลยถูกอกถูกใจกัน
ใช่ครับ ครับ อยู่ มาอยู่กินด้วยกัน อยู่ที่ไหนฮะที่อยู่
ซึ่งตอนนั้นเรามีกิจการของเราแล้ว อ่า ที่ดินอะไรตรงเนี้ยที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม มีมาแล้ว เนื้อที่เท่าไหร่ฮะ
เนื้อที่ประมาณสี่ไร่ครับแล้วก็
เข้ามาอยู่ในบ้านเรา จดทะเบียนไหมฮะ อะ ใช่ครับ ไม่ได้จดครับ
ก็อยู่กันเรื่อยมา ในขณะเดียวกันพี่สัญญาก็ทำงานอีกขาหนึ่ง ครับ
ก็คือมีรถทัวร์ เอ่อรถทัวร์นี่มีมีมาก่อนแล้วครับ อ๋อมีมาก่อนแล้วด้วย
ใช่ครับอ่าก็จะไปทำลานมันครับผม ก็จะพาซื้อเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ มีรถทัวร์ซื้อเอง พาลูกทัวร์ไปเที่ยว ห้าวันเจ็ดวันอะไรก็ว่าไป ครับ
ใช่ครับ ครับผม เจ๊อ้อภรรยาก็ดูแลกิจการลานมัน จนกระทั่งวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับ ระหว่างนี้พี่สัญญายืนยันว่าไม่ได้เลิกกันนะ ครับไม่ได้เลิกกันครับ
ละหองระแหงปัญหามีอะไรไหม ไม่มีนะ คุยกันด้วยดีตลอด ไม่มีครับไม่มี ครับผม
ก็คุยกันมาด้วยดีตลอดครับผม สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกหกที่ผ่านมากลับมาที่บ้าน
เดี๋ยวขอดูคลิปหน่อยนะฮะที่เป็นคลิปที่มาถึงก็เจอเขาอยู่กันเต็มเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ อ่าอันนี้นี่นี่นี่ใช่ไหม คืออะไรอันนี้คือ ใช่ครับใช่ครับ อันนี้คือเป็นภาพ
คลิปที่ผมถ่ายบันทึกไว้วันที่ผมเข้าไปดูครับว่าตอนนี้คนที่เขาเขาเข้ามาอยู่
ใหม่นี้เขายังมีการซื้อมันขายมันอยู่ที่ที่บ้านของผมนะครับ ในคลิปจะมีเสียงนะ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
ก็ว่าฟังตรงๆเรื่องเงินเขาซื้อขายกันให้เขาไปทำกันเอง ใช่ครับ คือเข้ามามาถึงเขาก็อยู่กันเต็มเลย
ใช่ครับ แล้วภรรยาพี่อะ ไม่เจอตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วครับที่ผมเข้ามาบ้านครับ แล้ว
ได้สอบถามเขา เขาว่ายังไง ครับ เขาบอกว่าเขาซื้อกิจการต่อจากอดีตภรรยาผมนะ

เขาบอกเขาบอกเลยว่าซื้อต่อจาก เขาเขาใช้ชื่อใช่ไหม จากภรรยาอดีตภรรยา
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าซื้อต่อจากเจ๊อ้อ อ่าแล้วแล้วพี่คุยกับเขาว่ายังไงต่อ
ก็ผมก็ขอดูเอกสารจากเขาครับสัญญาซื้อขายเขาก็ส่ง add ไลน์กัน
แล้วก็เขาก็ส่งเข้ามาให้เข้ามาในไลน์ผมครับผมผมก็เอาไปถ่ายเอกสารขึ้นมาดู
อ่านรายละเอียดดูครับ ใช่ครับ แต่วันนั้นเราเข้าที่เราไม่ได้
ของเจ๊อ้อเนี่ยเราได้บอกเขาไหมบอกอยู่ครับแต่เขาบอกว่าเขาซื้อแล้ว
อยากจะมานอนที่บ้านตัวเองอยากมาดูกิจการตัวเองแต่พอมาถึงแล้ว
เมียก็ไม่อยู่บ้านคนอื่นก็เข้ามาอยู่ในบ้าน

เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วครับผม
กันครับ อ่าแล้วได้ถามเขาเธอไปขายที่อะไรยังไง ก็ ก็คุยอยู่ครับ
แต่ว่าไม่เจอเขาอยู่บ้านก็เลยมันก็ยังอยู่ในสภาพที่ตกใจอยู่ครับ
ก็เลยคุยมากไม่ได้ครับผมตอนนั้นนะครับงงอยู่งงอยู่ครับ
งงยังอึ้งอยู่ครับแล้วไปนอนที่ไหนอะก็วันนั้นก็ลงไปนอนที่
ปั๊มก่อนครับที่ศรีเมืองใหม่ครับผมเพราะว่าอยู่ที่ศรีเมืองใหม่ผม
ไม่มีญาติที่ไหนเลยครับ เป็นอย่างเงี้อยู่กี่วันฮะ ประมาณเกือบอาทิตย์นะ
ครับผม ระหว่างนี้ได้พยายามติดต่อกับ เจ๊อ้อไหม เจ๊อ้อ ก็ติดต่ออยู่ครับผม
อ่าแล้วเจ๊อ้อเขาอธิบายว่ายังไง ก็ผมก็พูดให้เขาฟังเขา
ว่าเขามีความจำเป็นจำเป็นเรื่องอะไร ทำไมคุณไม่บอกผมเลย
ทำไม คุณขายไปอย่างนี้ถ้าขายไปอย่างนี้ทำไมคุณไม่โทรหาผม
ทั้งที่ผมก็ก็ยังวนเวียนอยู่ในจังหวัดอุบลนะครับถ้า
เวียนในจังหวัดอุบล ผมก็ไม่ได้อยู่ไกล จากจังหวัดอุบลเลยครับ
อ่าแต่ทีนี้อะปัญหาก็คือว่าก็ในเมื่อที่ที่นี้พี่สัญญาบอก
ซื้อมามาตั้งแต่เริ่มแรกก่อนจะอยู่กับเจ๊อ้อใช่ไหม ครับ
มันก็ต้องเป็นเอกสารเป็นชื่อเราเป็นอะไรต่างนานาของเรามี
ทะเบียนบ้าน มีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ มี เป็นที่อะไรนะฮะ ครับ ครับผม ตาช่าง
เป็นที่ครอบครองครับผม เอกสารสิทธิ์ครับ ที่ครอบครองแล้วนะคุณเอก
เอกสารสิทธิ์ เราใช้เสียภาษีบำรุงท้องที่ ครับ
ครับ ใช่เสียของเขาอยู่ครับ ก็คือเขาก็เสียของเขาอยู่ พร้อมกับ
อ่าที่เนี่ยเป็นที่อ่าที่ที่เอกสารสิทธิ์ของ
เสียภาษีบำรุงท้องที่ สำหรับประกอบอาชีพทำกินนะครับ
ง่าย แต่เขาก็ไปเทปงเทปูนมีกิจการมีบ้านมีลานมันของเขา
ครับ แล้วแล้วเจ๊อ้อเขาเอาอะไรไปขาย เขาสร้างเอกสารขึ้นมา
ตามที่ผมเคยมาให้พี่เอกพบดูกันนะครับผมครับสองฉบับครับผมอ่า
ก็มีหนังสือมอบอำนาจกับสัญญาซื้อขายครับผม เดี๋ยวกลับมาดูเดี๋ยวกลับมาดู
อึ้งอยู่อาทิตย์หนึ่งที่อุบล ติดต่ออดีตภรรยาบอกมีความจำเป็น ครับ
อันนี้เขาส่งไลน์มาด้วยใช่ไหม บอกขอโทษจริงจริงมีความจำเป็น ใช่ครับใช่ครับ
ครับขอโทษอีลีเดอร์ที่ที่เคยให้พี่เอกพบดูแล แล้วได้ถามกลับเขาไหมฮะว่าจำเป็นยังไง
ก็ไม่ได้ถามครับผม เขาแล้วก็เขาก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนยังไงอย่างเงี้เหรอ ใช่ครับ
สุดท้ายก็เลยมาหาคุณเอกพบ ใช่ครับ ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากพี่เอกภพเพจสายไหมครับผม
อ่าเรื่องราวเป็นแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับทีนี้จะทำยังไงต่อนะฮะ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาดูเอกสารกัน ไม่ได้เซ็นอะไรไว้แบบที่ว่าไม่ได้ยินยอมให้เขาขายจริงๆนะ ครับผม
จริงจริงครับผม ครับผมได้ อ่าพี่เติมเป็นพยานยืนยัน เดี๋ยวมาถามทนายนุก ใช่ครับ
เดี๋ยวมาคุยกับคุณเอกพบด้วยนะครับพักกันครู่เดียวฮะช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อนะฮะท่านผู้ชมทักเข้ามา
ผมก็ลบเลขผิดซะแล้วนะพี่สัญญาอายุสี่สิบหกเจอกับเจ๊อ้อเมื่อสี่ปีก่อน
ครับ เท่ากับตอนนั้นสี่สิบสอง นี่คำถามคืออย่างนี้ฮะ
คือความจริงผมเนี่ยพยายามติดต่อไปทางเจ๊อ้อนะคือเจ๊อ้อบอกตอนนี้เครียดมาก
นะไม่อยากคุยกับใครละ ไปอยู่ที่วัด ครับอ่าอยากหาความสงบ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นไปให้ปากคำกับตำรวจแล้ว ครับ ตำรวจเขาเหมือนกับเชิญไปคุยแล้วผมไม่รู้เชิญตอนไหนนะ
ครับผม แต่พี่สัญญาไป ไปแจ้งความหรือว่า ไปแจ้งตำรวจเอาไว้
ตอนแรกว่าจะไปแจ้งความนั่นแหละครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาลงแค่บันทึกประจำวันให้ครับผม
หลังเกิดเหตุกี่วันนะฮะอ่าวันแรกที่รู้เรื่องก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ครับ
แล้วก็ครั้งที่สองก็ประมาณวันที่ยี่สิบแปดใช่ไหมพี่เตียมครับ
คือสิบเก้ากุมภาพันธ์กลับมาที่บ้านแล้วเจออย่างนี้ก็ก็ไปลงบันทึกประจำวันเลย คือเนี่ยทางทางเจ๊อ้อเขาบอกเขาก็ไปให้ปากคำกับกับตำรวจไว้แล้วนะ
ที่เหลือก็ขอไปสู้คดีกันก็แล้วกัน ยืนยันว่าเป็นสิทธิ์ของเขา
เขาขายอย่างถูกต้อง ที่เขาบอกกับผมนะที่เจ๊อ้อบอกกับผมนะเจ๊อ้อถ้ารับโทรศัพท์อยากชี้แจงเพิ่มเติมบอกผมได้เลยนะฮะ
จะได้พูดคุยกันเจ๊อ้อเขาบอก เขาได้มาเขาซื้อของเขามา
เขาบอกกับผมอย่างนี้นะ ครับ แล้วเขาเลิกกับพี่สัญญาไปแล้วด้วย
เลิกไปก่อนที่เขาจะขายด้วยซ้ำ นี่ซื้อมาอย่างถูกต้องไม่ใช่ของพี่สัญญา ครับ
ที่เขาเข้าไปอยู่ณปัจจุบันได้อย่างไรอ่า
แล้วเจ๊อ้อแหมฟังแล้วตอนที่คุยกันก็เสียงแบบ สงสัยจะกลุ้มมากอะ
บางช่วงเนี่ยมันดิ่งดิ่งถึงขั้นแบบอยากจะฆ่าตัวตายก็มี
นะใครถูกใครผิดเนี่ยลองพูดคุยกันมาคุยกันก่อน
แล้วก็บอกพี่สัญญาเนี่ย มาสร้างสตอรี่ทำไม
จนสังคมเนี่ยเขาดูถูกเกลียดชังเธอไปหมดแล้ว
แต่พี่สัญญาบอกมีเอกสารทางไลน์ ใช่ไหม

คือถ้าบอกว่าเลิกกันแล้วเนี่ย ขายที่ไปเนี่ย
ที่กลับไปบ้านสิบเก้ากุมภา ใช่ครับ
เอกสารการขายที่คือขายวันที่เท่าไหร่นะที่เขาขายให้คุณเจ้าของใหม่อะ
กุมภาพันธ์สองห้าหกหกครับ
ซึ่งสิบสองเดือนสองเนี่ย
มีไลน์ที่ยังคุยกันอยู่เลย
เหนื่อยจังจ่ายค่าโทรศัพท์ให้หน่อย

กุมภาพันธ์คือวันขายที่เลยนะ
วันที่สิบสองนี่คือวันนั้นผมเอารถทัวร์พาลูกค้ามาเที่ยวที่จังหวัดบุรีรำครับ อืม
ครับก็ยังคุยกันตามปกติอยู่ครับช่วงนั้นนะครับ
กุมภาพันธ์ยังบอกว่าเออใช้ได้แล้วนะโทรศัพท์ขอบคุณครับ ยังมีที่รักอยู่เลย พี่สัญญาเลยบอกจะเลิกกันได้ยังไง ครับผม
เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะสับสนว่าทำไมต้องให้ภรรยาเติมเงินให้ เพราะรายได้ที่แกหามาได้ทั้งหมดให้ภรรยาเก็บครับ เอออืม
เวลาจะใช้จ่ายก็เลยบอกให้ภรรยาเติมเงินให้
ทีนี้ดูเอกสารทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่สองสำล็อกใช่ไหมฮะ ครับ
ทนายนุ๊กได้ทนายนุ๊กได้ได้ดูเอกสารการขายที่ดินของเขามันจะมีอยู่สองสามสเต็ปใช่ไหมที่เมื่อกี้เรานั่งคุยกัน

คือถ้าสเต็ปแรกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ฮะ ยี่สิบธันวาคมปีหกห้า มันมีหนังสือ การมอบอำนาจ ของคุณสัญญา ให้กับคุณอินทิราก็คือเจ๊อ้อ ครับ
ซึ่งพี่สัญญาบอกว่าไอ้หนังสือการมอบอำนาจตรงนี้เนี่ยอันนี้คือเซ็นเอาไว้อยู่แล้วเหรอฮะ
ใช่ครับเซ็นเอาไว้ช่วงทำกิจการรถนะครับผม

ลอยไว้ครับไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรครับ
เพื่ออะไรฮะเผื่อไว้ก่อนอย่างนี้หรอ เพื่อการประกอบกิจการ ใช่ครับ
เพื่อใช้ในการประกอบกิจการรถครับแต่ไม่ได้

ใช่ครับไม่ได้ลงข้อความไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ครับ

ธันวาคมสองห้าหกห้าเนี่ยไอ้ตรงเพื่ออะไรเนี่ยมันพืชมาสี่ข้อ ครับ เพื่อมิเตอร์
ไฟเพื่อจดทะเบียนพาณิชย์เพื่อกิจการลานมัน เพื่อ ทุกอย่าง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
ครับผม คุณอินทิรา เป็นผู้ซื้อ ซื้อ ที่ตรงเนี้ย ครับ ผม
กิจการลานมันเนี่ยในที่ดินสี่ไร่เนี่ยของคุณสัญญาเนี่ย
ซื้อด้วยราคาหนึ่งล้านบาท สองฉบับนี้รู้เรื่องไหมฮะ ครับ
ไม่รู้เรื่องเลยครับผม วันนั้นอยู่ไหนยี่สิบธันวาคมหกห้าจำ
ยี่สิบธันวาหกห้าก็ผมก็ซื้อขายมันอยู่ด้วยกันอยู่ที่
บ้านนั่นแหละ ครับผม อยู่ที่บ้านนั่นแหละ ไม่ได้ไปทงไปทัวร์
ไม่ครับไม่ครับเพิ่งออกไปประมาณยี่สิบมกราคมหกหกนี่
ครับ จนเวลาผ่านมาเราก็ไม่รู้เรื่องนี้เลย แล้วก็เหมือน ครับผม
กับที่คุยกันตอนต้นสิบเก้ากุมภาพันธ์ไปทัวร์กลับมาบ้าน เจอ
เหตุการณ์ตรงนี้ครับผมแล้วเขาก็ส่งเอกสารมาว่าสิบสองกุมภาพันธ์
หกห้าครับเจ้าของใหม่เขาซื้อที่ตรงเนี้ยจากคนที่ชื่อ
อินทิราครับในราคาล้านสองครับให้เงินไปแล้วเจ็ดแสนครับอีก
ห้าแสนนัดจ่ายสิบห้าเมษายน อะ นี่เรื่องเป็นแบบนี้ คุณ ครับ
เอกพบ เอายังไงเนี่ยวันวันที่พี่สัญญาเขามาหานี่ฟังแล้วเชื่อเลย
ฮะ คือฟังแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยผมขอดูเอกสารทั้งหมดก่อน
นะครับมาดูเอกสารทั้งหมดดูใบแจ้งความอะไรแล้วเนี่ยแต่ข้อ
พิรุธของมันก็คือในเอกสารสองฉบับที่มันเกิดขึ้นเนี่ย อืม
ข้อเท็จจริงมันไม่ตรงกัน ลายมือชื่อของตัวพี่สัญญาเองเนี่ย ก็ ครับ
ไม่ตรงกันทั้งสองฉบับ ผมก็เลยไปถามว่าเอ้าเอกสารมอบอำนาจคือ
อะไรปรากฏในข้อเท็จจริงก็คือพี่เขาเนี่ยมีรถทัวร์ เวลา อืม
เขาจะให้เอ่อคนขับรถทัวร์เวลาจะต้องขับผ่านไปข้ามไปฝั่งลาว
หรือยังไงเนี่ยมันต้องมีหนังสือมอบอำนาจจากเจ้าของรถว่า
นี่ทำทัวร์นะให้ไปทำทัวร์จริงพี่เขาเลยมอบหนังสือมอบอำนาจ
ฉบับนี้เอาไว้เพื่อให้คนขับรถทัวร์เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับ
ข้ามแดนและเขาไม่ได้มอบไว้ให้กับอดีตภรรยาเขานะครับอดีต
ภรรยาเนี่ย ใช่เขามอบคนขับรถทัวร์เอาเก็บเอาไว้และเขามี ไว้ให้คนขับรถทัวร์เขา
แนบถ้าพี่อุ๋ยจะไปเปิดดูนะครับมันจะมีสำเนาบัตรประชาชน ครับ
ของเขาเนี่ยที่มันประทับตาบริษัทรถทัวร์เอาไว้ด้วย เขา อ่า
ประทับตาบริษัทรถทัวร์เพื่อเอาไว้ใช้ใน กิจการ เรื่องรถทัวร์ เขา ใบหลังใบหลัง ใบหลังอีก
แต่ตัว มันถูกเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ใช่ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าหม้อ นี่ไงนี่ไงเป็นปั๊มตา ครับปั๊มตา
อำนาจเอาไว้ใช้ขายกิจการเขาเลย เขา มอบไว้ทำเรื่องเกี่ยว ครับ อืม
รถทัวร์เขาปรากฏว่า มีการเอาไปแปลงแปลงสารหรือไม่อ่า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
พอมาดูเอกสารสองฉบับครับพี่อุ๋ยจะได้ดูระหว่างสัญญาซื้อขาย
กับมอบอำนาจเนี่ย อืม ลายเซ็นไม่เหมือนกันอีก ลายเซ็นก็ไม่
เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยถามว่าเอาแล้วอันไหนของจริงอันไหน อ่า
ของปลอมพี่บอกว่าปลอมทั้งคู่เลยครับ หนังสือมอบอำนาจนี่
เป็นเป็นลายเซ็นหวัดหวัด เลย วันเดียวกันนะยี่สิบธันวาคมหกห้า ส่วน เป็นลายเซ็นที่เขาใช้เซ็น ครับ ใช่ครับ
หนังสือสัญญาซื้อขายขายที่จากสัญญาไปอินทิราเนี่ยเป็นเขียน แต่พี่สัญญาบอกปลอม เป็นตัวเขียนใช่
ทั้งคู่เหรอครับผมเพราะว่าในข้อได้จริงเนี่ยถ้ามันวันเดียว
กันอะทำสัญญาวันเดียวกันมันจะต้องทั้งคู่มันต้อง เซ็นหมด อืม
คือไอ้คำว่าปลอมทั้งคู่หมายถึงว่าเอกสารมอบอำนาจเนี่ยพี่
เขาทำเอาไว้จริง เซ็นจริงแต่ไม่ได้ให้คุณเอาไปขายเขาให้กับบริษัทที่เขา เซ็นจริง
ประทับตาในเรื่องรถทัวร์ไว้ ไม่ได้ ครับ ครับส่วนไอ้ขายที่เนี่ยไม่ได้เซ็น
เป็นเขียนชื่อนามสกุลแบบใช่แบบเขียนทั่วไปนี่แหละ ใช่ครับอันนี้คือ
ข้อมูลที่พี่สัญญาให้เรามาเราเห็นแล้วเฮ้ย มันผิดปกติ
กับเรื่องนี้ไงครับครับแล้วก็ปรากฏว่าถามพี่ว่าเอาแล้วเอ่อ
ระหว่างเนี้ยเราก็ถามเขานะว่าเอ้ยระหว่างเนี้ยพี่ยังคบหาพี่ได้
ขายอะไรไหมผมก็เลยไปดูแชทไลน์เขา ในแชทไลน์เนี่ยเขายังคุยกับ ครับ
ภรรยาเขาอยู่ทุกวัน และไอ้ไอ้ตามสัญญาที่ระบุว่าขายตั้งแต่วันที่ อืม
ยี่สิบธันวาเนี่ยมันจะขายยังไงในเมื่อไอ้แชทไลน์ก็ยังคุยกันว่า
เธอมันเข้าดีไหมคือพี่เขาไปขับรถเนี่ย
ไม่ได้มีคำพูดไหนที่บอกเลยว่ามีคนมาซื้อหรือยัง
ซื้อได้ไหมขายไม่มีเลย ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยครับ
พอพี่เขากลับมาเขาก็เข้าไปในบ้านของเขาครับ
คนที่มาซื้อใหม่เนี่ยโทรแจ้งตำรวจมาจับเขาด้วยนะครับ

คลิปด้วยใช่ไหมที่มีครับรถตำรวจมาเลยใช่ครับใช่ครับ
ผมเห็นคลิปนึกว่านี่นึกว่าพี่สัญญาเขาเรียกมาเพื่อจะบอกว่าใครไม่รู้มาอยู่ในบ้านเขา
ไม่ใช่ครับ ใช่ อันนั้นคนที่เขามาซื้อใหม่ เรียกมาบอก ครับ
ไอ้เนี่ยมาจับไอ้นี่หน่อยไอ้นี่ เข้า มาวุ่นวายในบ้านอุ้ย ตายแล้ว
ผมอยากให้ตำรวจขึ้นมาดูให้ผมตั้งแต่วันผมไปแจ้งความวันแรกนะครับ
แต่ว่าเขาก็ไม่ขึ้นมาอยากให้เขามาวันนั้นแหละครับ
แต่พอผมกลับไปรอบสองนี่คนที่มาอยู่ที่บ้านผมเนี่ย
เขา แจ้งความมาแจ้งตำรวจไปว่าผมเข้ามาก่อกวนเขาครับ

ผมได้นำเรียนกับท่านผู้กำกับสภ.ศรีเมืองใหม่แล้ว
ก็คือเห็นตรงกันว่าอย่างไรเสียเนี่ย
คุณลุงในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นผู้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ย ไม่ได้ขายแน่นอนอะเมื่อเขาไม่ยืนยันว่าเขาไม่ได้ขายเขาย่อมมีสิทธิ์ที่เข้าไปอยู่ในบ้านของเขาถูกไหมครับส่วนคนที่มาซื้อใหม่เนี่ย เอาล่ะต่อให้ท่านจะอธิบายว่าผมมาซื้อด้วยความบริสุทธิ์ นะครับคุณก็ต้องไปไล่บี้เอากับฝ่ายผู้หญิงที่ อืม ครับ
ซื้อเนี่ย เราต้องนึกถึงอนาคตนะว่าว่าไอ้คำว่าซื้อโดยบริสุทธิ์เนี่ยมันใช่ไหม
แสดงว่าเจ๊อ้อเขาขายสิบสองกุมภาเนี่ย พี่สัญญากลับมาสิบเก้ากุมภา ครับ ครับ เจ็ดวัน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
พร้อมหมดทุกอย่างแล้วครับผมใช่ครับ ออฟฟิศสำนักงาน ครับผม มัน
มันมีพร้อมหมดแล้ว ครับผม พร้อมทำกิจการได้เลย พร้อมทำกิจการได้เลยครับผม
เพราะว่าผมทำไว้หมดแล้ว ทนายนุคะคือคืออย่างเอาละ
อันนี้ผมเข้าใจว่ามันไม่ใช่ที่โฉนดใช่ไหมมันเป็นพทบห้าที่ดินทำกินทั่วไป
แต่ว่าเวลาเขาจะซื้อขายเปลี่ยนมือกันมันมันสามารถด้วยด้วยเอกสารแค่ แค่แผ่นเดียวอย่างเงี้ยหรือ
มีหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายเอ้ยสัญญาซื้อขายแล้วก็ เอาอย่างไปเปลี่ยนเป็นเจ้าบ้านได้
เป็นอะไรได้ทะเบียนบ้านอะไรเปลี่ยนได้หมดเลยมันมันเปลี่ยนกันได้หมดเลย ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ
โอเค จริงๆตามข้อเท็จจริงนะคะที่ได้ฟังมาสรุปประเด็นแรกก่อนประเด็นแรกเรื่องเรื่องที่ดินครอบครอง ครับ อืม
เขาเรียกกันว่าพบทห้า ใช่ไหมคะมันคือที่ดินที่ครอบครองเพื่อทำประโยชน์อย่างเดียว พบทห้า
ตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าห้ามจำหน่ายจ่ายโอน อันนี้คือตามกฎหมายนะ เออซื้อขายกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ครับ
แต่คือสามารถมอบสิทธิ์การครอบครองได้ เหมือนเหมือนกับที่พี่สัญญาเคยได้รับมาถูกต้องไหมคะ
ครับใช่ ตอนนี้ก็คือ มิเตอร์แล้วก็ค่าภาษี บำรุงท้องที่อันนี้ก็เป็นชื่อของเขา ก็คือเป็นเป็นที่ดินของพี่เขา ใช่ครับ ครับ ครับ
สิทธิ์การครอบครองอยู่ที่นายสัญญา นายสัญญาลาวิราชทะเบียนบ้งทะเบียนบ้านอยู่ของเขาหมด ถูกต้องค่ะ
แต่ตอนนี้เจ้าบ้านเขาเจ้าของบ้านเขาไปเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าบ้านแล้วนะครับ อ๋อเปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหมคะ
เขาเอาทะเบียนบ้านเลี่ยมเก่าผมไปขึ้นแล้วครับ ให้เขาเป็นเจ้าบ้านตอนนี้ผมเป็นผู้อาศัยอยู่ในนั้น
โอเคคือถ้าถ้าในกรณีนี้ หรือเจ้าบ้านเขาไม่เกี่ยวใครใครก็เป็นเจ้าบ้านได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของที่
คือวันนี้ครับถ้าเอกสารมันเท็จตั้งแต่แรกทุกอย่างเท็จหมดจะเปลี่ยนอะไรไปก็ไม่มีผลครับ
ต้องกอคืนทั้งหมดครับ เออดูตรงไหนทนายนุกมันต้องย้อนไป คืออ่าตามที่บอกก็คือ
ที่ดินตรงนี้ใช่ไหมคะห้ามจำหน่ายจ่ายโอนอะไรเงี้ย ก็ถือว่าสัญญาซื้อขาย
ฉบับเนี้ยเป็นโมคะอืมที่ดินตรงเนี้ยคือเป็นโมคะเพราะคือกฎหมายไม่ได้คุ้มครอง
ครับ เป็นโมคะตั้งแต่แรกแล้วคนซื้อใหม่เนี่ยก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้
ในที่ดินที่นี้คือคุณสัญญาเนี่ยสามารถที่จะกลับเข้าไปยึดถือครอบครองเอาทรัพย์ของตัวเองอะค่ะ
ก็คือสามารถที่จะเข้าไปครอบครองอยู่ในที่ของตัวเองได้เหมือนเดิม เหมือนเดิม
แล้วก็มีอีกประเด็นนึงก็คืออดีตภรรยาใช่ไหมคะ
เป็นบุคคลล้มละลาย อ่าฮะการที่เป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยก็คือการที่เขามีหนี้สินมากมายจนไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ใช่ไหมคะ
อืมแต่คราวเนี้ยคือผลกระทบผลกระทบของการเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยก็คืออ่า
บุคคลล้มละลายไม่สามารถที่จะทำนิติกรรมใดๆได้ด้วยตัวเองอ่า
การทำนิติกรรมใดใดเนี่ยก็คือจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษัพย์ใช่ไหมคะอ่า
รวมถึงเคสนี้ก็คือสัญญาซื้อขายฉบับนี้ ถ้าเกิดทำถ้าเกิดเขาใช้สิทธิ์ตรงที่ว่าเขาก็เป็นคู่สมรส
ถูกไหมคะมีสิทธิ์ครึ่งหนึ่งในทรัพย์สินตรงนี้อันนั้นก็คือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะต้องเป็นคนจัดการทรัพย์สินตรงนี้ของของอดีตภรรยา
แม้จะไม่ได้จดทะเบียนแม้จะไม่ได้จดทะเบียนแต่ก็ถือว่าเป็นคู่สมรส ไม่ได้ ต้องจดทะเบียน ไม่ได้อันนี้คือ
ต้อง จดทะเบียนเท่านั้น ไม่ได้จดทะเบียน จบเลยทำไม่ได้ครับ อันนี้เขาไม่ได้จดทะเบียนเขาไม่ได้จดทะเบียนก็เหมือนกับที่คุณเอกภพบอก ไม่ได้จดทะเบียนกัน
มันก็ไปย้อนกลับไปถ้ามันผิดตั้งแต่ ต้นมันก็โมฆะหมด ก็ ก็ครับใช่ถูกครับมันเท็จในเมื่อมันเริ่มต้นมาด้วยเท็จแล้วเนี่ย
ทุกอย่างเท็จหมดครับต่อให้คุณจะ ไปทำถึงสวรรค์ชั้นไหนสุดท้ายมันต้องกลับลงมาที่พื้นดินหมดครับ อ่า ครับ
เพราะมันเท็จตั้งแต่ต้น อ้าวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา แล้วเขาจะกลับไปอยู่บ้าน
ไปอยู่ในที่กิจการของเขาได้ยังไงขั้นตอนจากจากนี้ไปเนี่ยเอายังไงต่อ
แล้วทางคนที่เขาซื้อใหม่อะที่เขาบอกอะ คือผมให้คืนก็ได้นะ
แต่เอาเจ็ดแสนบาทเนี่ยมาคืนผมก่อน อาจจะยังไงกัน ครับ ก็ไปเอาจากไหน
ต้องไปเอาจากคุณผู้หญิงที่คุณจ่ายเงินไป ถูกไหมครับ เดี๋ยวช่วงหน้า กลับมา
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอาไงพี่เขาบอกผมจ่ายไปเจ็ดแสนนะเจ๊อ้อได้ไปแล้วอะ

เปิดปากกับภาคภูมิ ทุกผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะหลายท่านสอบถามเรื่องนี้เข้ามานะครับ
อ้อภรรยาของพี่สัญญาตอนนี้เรายังตามตัวไม่เจอผมได้คุยด้วยก่อนเข้ารายการ
ก็อย่างที่บอกว่าเจ๊อ้อเขาบอกว่าอย่างไรบ้างนะฮะตอนนี้เจ๊อ้อไม่ได้รับสายโทรศัพท์บอก
อยากอยู่เงียบคนเดียวอยากอยู่อย่างสงบที่เหลือว่ากันไปเรื่องของคดี
เธอก็จะสู้ในมุมของเธอนะฮะคุณสุรพฤษที่ซื้อที่ดินต่อจากเจ๊อ้อ
ตอนนี้ยังอยู่ในพื้นที่เนี่ยบอกผมก็พร้อมคืนให้นะแต่ขอเจ็ดแสนบาทคืน
ครับก็ไปบอกเจ๊อ้อเลยครับพี่สุรพจน์ ก็ต้องเอาจากจากเจ๊อ้อ
ก็เจ๊อ้อเป็นคนเอาตังค์ไปอะครับ
พี่สัญญาที่ว่าอะไรนะเจ๊อ้อเขาทำเรื่องซื้อขายซื้อที่จากพี่หนึ่งล้านเนี่ย
ไอ้ล้านหนึ่งพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้เงินจากเจ๊อ้อใช่ไหม
ครับผมไม่เป็นความจริงเลยครับตอนนี้ครับผมผมไม่มีเลย
เจ๊อ้อไปขายต่อล้านสองได้งวดแรกเจ็ดแสนพี่ก็ยังไม่ได้

ที่ว่าต้องไปดูต้นทางเนี่ยถ้าผิดตั้งแต่ต้นทางมันก็โมคะอยู่แล้ว
พี่เติมเพื่อนพี่สัญญาพี่เติมยืนยันว่าเพื่อนเนี่ยปกติก็จะเซ็นอย่างนี้อยู่ตลอดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเซ็นเพราะว่าจะขับรถ ไปต่างประเทศ
เขาจะเซ็นมอบอำนาจไว้ให้เรา

เท่าแก่ทีนี้ทีนี้สัญญามา มาเป็นอาศัยผม
แล้วครับตอน สงสารสงสารสัญญามันเพราะว่าสัญญามันคนชื่อเนาะ ครับ
มันจะมันทำงานมันก็เผื่อ ทุกอย่างสู้มาตลอด สู้มาสู้มาตลอด
ด้วยน้ำมือ เดินมากับผมประมาณสิบห้าปีแล้ว

จะทำหน้าที่ของตัวเองเองก่อนครับ

ยังไม่คิดคิดเรื่องที่ดินของตัวเองก่อน

คือเรื่องนี้ต้องฝากบอกถ้าเกิดว่า
เจ๊อ้อดูอยู่นะครับ คือ เปลี่ยนความคิด แล้วถอยหลังสักนิดเถอะครับคือ อืม
เจ๊รู้ว่าข้อได้จริงคือยังไง

ก่อนที่เขาจะไปแจ้งความดำเนินคดี

เอาเงินมาคืนผู้ซื้อ นะครับอืม

ต่อให้ท่านไปบวชเนี่ยมันก็ร้อน
มันไม่สงบหรอกครับเราต้องยืนอยู่บนความถูกต้องวันนี้ผม
ผมพูดถึงเนี่ยเราพูดอยู่ในความถูกต้อง เราต้องถาม ครับ
จุดแรกคือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาขายไหมถ้าเจ้าของบ้านเขา
ไม่ได้ขายแล้วเนี่ยใครก็ไม่สามารถเข้ามาอยู่ในบ้านเขา
แม่บ้านคือภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยก็ไม่ได้

คู่สมรสเราเหมือนกับว่าเราไปต่างประเทศสักอาทิตย์หนึ่งอยู่อยู่
กลับมามีคนอื่นไปอยู่ในบ้านเรา แล้วเราก็บอกเอ้าเฮ้ย
คุณเข้ามาได้ไงบอกว่าอ๋อแม่บ้านของคุณอะ
ขายให้ผมเรียบร้อยแล้วผมมีหลักฐานว่าคุณขายให้แม่บ้าน
ซึ่งในข้อได้จริงผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยแต่ว่าถ้าเกิดคนที่
มาอยู่บ้านผมบอกว่าอ๋อถ้าเกิดคุณอยากกลับมาเนี่ย
คุณต้องไปฟ้องศาลแล้วกันถ้าอีกสิบปีศาลบอกคุณชนะ
คุณค่อยเข้าบ้านผมแบบนี้มันถูกต้องไหมครับ
คือถ้าจะมีคนบอกว่าก็นี่ไงมีลายเซ็นคุณที่คุณเซ็นเอาไว้เฉย
เอาไปทำทุกอย่างเลยถึงขั้นขายบ้านคุณไป
มันมันง่ายเกินไปหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นก็ ไม่มันไม่พังกันทั้งประเทศนี้หรอกครับ
คนมันจะโกงกันอยู่ๆงั้นก็ผมไปเที่ยวต่างประเทศ
กลับมาทุกคนบอกอ๋อนี่ไงผมมีเอกสารเนี่ย
แม่บ้านคุณขายให้ผมแล้วเนี่ยเนี่ยแม่บ้านขายผมแล้ว
คุณออกไปบ้านก่อนเลยสิบปีคุณฟ้องให้เข้ามา
มันไม่ได้หรอกพี่อุ๋ย อ่าแต่แต่อย่างในมุมของเจ้าของใหม่เขาเนี่ย
สุรพฤษเนี่ย อันนี้ต้องถือว่าน่าเห็นใจเขาไหม
หรือว่ายังไง ถ้า เขาบอกอะแล้วใครรับผิดชอบผมอะคืออย่าง นี้ครับ
เจ็ดแสนบาทผมจ่ายไปแล้วอะ อืม คือเจ้าของใหม่เนี่ย
ถ้าในทางถ้าซื้อโดยบริสุทธิ์เนี่ยอันนี้น่าเห็นใจครับ
แต่ความน่าเห็นใจเนี่ยมันก็ไม่อาจเทียบได้กับข้อเท็จจริงที่
หรือความถูกต้องวันนี้เราต้องยืนบนความถูกต้องก่อน อืม
ความถูกต้องคือเจ้าของเขาไม่ได้ขายให้คุณ ถูกไหมครับ ครับครับ
เมื่อเจ้าของไม่ได้ขายเนี่ยมันสัญญามันถูกทำขึ้นมาโดยที่
ไม่ได้ชอบด้วยกฎหมาย อันนี้ตามที่เจ้าของเขายืนยันนะครับอืม
ว่าทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกอกลับมาทั้งหมดครับ
มาเริ่มต้นใหม่ว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นคนซื้อคุณต้องไปไล่บี้เอาจากคนที่ขายให้คุณ
ที่มันเป็นเท็จนะครับอาจจะให้พี่สัญญาเป็นพยานให้คุณก็ได้
คุณไปแจ้งความเลยว่าคุณถูกฉ้อโกง อืม
คุณถูกฉ้อโกงพี่สัญญาเป็นพยานว่าผมไม่ได้ขาย
นั้นช่อโกง ผมว่าเรื่องนี้เมื่อคุณแจ้งความเสร็จปุ๊บเนี่ย
เดี๋ยวคนที่เอาเงินคุณไปเขาจะเอาเงินมาคืนคุณเอง
แล้วทุกอย่างจะกลับมาเข้าร่องเข้ารอยยืนอยู่บนความถูกต้อง
พี่สัญญาได้คุยกับกับคุณสุรพฤษอีกครั้งหนึ่งไหมฮะ
เจ้าเจ้าของใหม่หลังจากที่เจอกันในคลิปวันนั้นอะแล้วได้คุย อ๋อยังยัง
ล่าสุดได้คุยอีกไหมยังยังก็ยังเลยยังครับผม
แล้วจะดำเนินการยังไงต่อ วันพรุ่งนี้ พี่เอกพบ
ติดต่อทางจังหวัดให้แล้วครับว่าจะให้ยุติธรรมลงไป
ช่วยดูแลให้ครับวันพรุ่งนี้ครับ ยุติธรรมจังหวัดเหรอ
คือผมได้เรียนท่าน เลขาธนกิจจิตอารีรัตน์นะครับครับ
ท่านเลขานุการรัฐมนตรียุติธรรมไปแล้ว ครับ
เห็นว่าวันพรุ่งนี้ตอนประมาณสักแปดโมงครึ่งเนี่ย เอ่อ อืม
ท่านยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
นัดพี่สัญญาไปพบก็อาจจะมีเอ่อ
แล้วก็เห็นว่าทางท่านทนายนุ๊กเนี่ยจะประสานไปที่ท่านในอำเภอ
ครับให้มามาร่วมพูดคุยในเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าปัจจุบันนี้พี่สัญญาเนี่ยไปนอนปั๊มอยู่หลายวัน
ปัจจุบันนี้ก็ต้องไปอาศัยนอนตามบ้านญาติ
เห็นว่าไปอาศัยบ้านญาตินอนไปอาศัยบ้านเพื่อนนอน
อย่างนี้มันไม่สามารถเข้าไปบ้านตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันวันพรุ่งนี้ครับ
ข้อยุติมันควรต้องเอาเจ้าของบ้านเข้าไปนอนในบ้านเขาให้ได้ก่อน
เข้าไปนอนในบ้าน ถูกครับส่วนส่วนเมื่อเข้า แต่จะทำยังไงให้เจ้าของใหม่เขา
คือคุณต้องเอาเขาไปนอนในบ้านของเขาบนบ้านของเขา
ส่วนจะเรียกร้องเจ็ดแสนคุณคืนเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องคุยกับเขาว่าพี่
เรามาร่วมกันถ้าพี่ไม่ได้ขายผมจริงเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเอาผิดกับอดีตภรรยาพี่นะ อ่า ครับ
ถ้างั้นพี่เป็นพยานให้ผมแล้วเอาร่วมกันครับคุณจะได้ได้เงินคืน
คือเท่ากับว่าคดีนี้เนี่ย มีอย่างณขณะนี้ถ้าสถานะทางคดีนะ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
ใช่ครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ยุติธรรมจังหวัด
ภูมิกับสพศรีเมืองใหม่เจ้าของ พื้นที่แล้วก็ นาย อำเภอ ครับนายนาย อำเภอ
จะไปนั่งคุยกัน ถูกต้องค่ะอ่าจริงจริงก่อนเข้ารายการนะคะ
เมื่อสักครู่นุ๊กได้ประสานงานไปทางในอำเภออำเภอศรีเมืองใหม่นะคะ
แล้วก็พรุ่งนี้ท่านแจ้งว่าจะลงพื้นที่นะคะ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของขั้นตอนการดำเนินงานในส่วนที่
ที่ท่านจะทำได้อืมค่ะเบื้องต้นพี่ก็
ไปดำเนินการในการแจ้งความในการดำเนินคดี
ปลอมใช้เอกสารปลอมอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
คุณทนายแบบนี้เข้าข่ายบุกลุกไหมสำหรับคนที่ไปอยู่ใหม่ของเขา

อย่างอดีตภรรยาก็พวกปลอมแปลงเอกสารใช่ไหม

คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยคือเราก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับเขาได้
ข้อหาบุกลุกส่วนจะเท็จจริงยังไง
จะใช่ไม่ใช่ก็ให้เขาไปต่อสู้กัน
ในชั้นศาลแล้วกันนะคะอันนี้เราก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงมาก

แต่ว่าวันวันนี้สำหรับคนที่เข้ามาอยู่ใหม่ครับพี่อุ๋ย
ผมยังบอกพี่สัญญาว่าผมไม่ได้อยากให้ไปแจ้งความเขาเขาอาจจะซื้อโดยบริสุทธิ์ก็ได้อืมอาจจะซื้อโดยบริสุทธิ์คือเขาไม่รู้จริงจริงก็ได้ว่าทางนี้ไม่ได้ขายเท่านั้นเนี้ยแต่ว่าเมื่อคุณรู้เขาได้จริงแล้วว่าเจ้าของเขาไม่ขายคุณต้องให้เขากลับไปอยู่ในบ้านเขาได้อ่าส่วนคุณอาจจะเจรจาวพี่สัญญาใ
หลายท่านบอกบวชเรียนมาสิบสี่ปีเลยเหรอพี่เจอปัญหานี้เข้าไปเนี่ย
มันหนักหนาสาหัสถาโถมเข้ามาเนี่ย ก็ มันก็ทุกข์อยู่ในใจอยู่
ครับแต่ว่าเราก็ต้องยิ้มไว้ก่อนครับผมเพื่อไว้ให้มันเครียดไป
มากกว่านี้ครับผม ครับ อ่าเอาละเดี๋ยวตามเรื่องกันต่อนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่าน
ช้จ่ายนะครับ คือ ท่านอาจารย์ดรวิไลศักดิ์เนี่ย
ท่านเป็นศิษย์รุ่นพี่อยู่ที่วัดปฐุมมาลัยที่จังหวัดอุบลครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ ตอนนี้ตอนนี้ท่านสอนอยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ โอ้
ขอบคุณ อาจารย์ด้วยนะครับ เอาละตามเรื่องกันต่อนะฮะ
ขอบคุณอาจารย์ดรวิรัยศักดิ์มากนะครับที่กรุณา ครับผม ได้ครับ
ขอบคุณทุกท่านเช่นกันครับเวลาผมหมดจริงๆขอบคุณครับผมครับท่านผู้ชมครับ

ภาคภูมิพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิ